เลขก็ข้ามไปนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ย
ไปขอพรไปพิธีบวงสวง
ที่ยิ่งใหญ่ที่คำชโนธกันที่นี่เขาก็บอกว่า
จัดขึ้นที่หน้าเกาะคำชโนธเลยนะคะที่จังหวัดอุดรธานีนั่นแหละ
ซึ่งวันที่เขาทำพิธีบวงสวงเนี่ยเขาบอกว่าตรงกับวันพระ
ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนอ้ายเดือนอ้ายก็คือเดือนหนึ่งเดือนแรกของปี
โดยพิธีบวงสวงใหญ่นี้นะคะทางลูกศิษย์ของปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมาก็ช่วยกันจัดขึ้นในช่วงใกล้ปีใหม่แบบนี้
เพื่อเป็นการขอพรขอโชคขอลาบขอความเป็นสิริมงคล
หลังจากทำพิธีเสร็จก็มีการรำถวายบวงสวงกันไปอย่างที่เห็นนะคะ
หลายคนที่รอดูอยู่เนี่ยหูก็ตั้งใจฟังด้วยเนี่ย
ถ้าอยากดูชัดนะเดี๋ยวพาไปดูขันน้ำมนต์เลยดีกว่า
ไปดูกันให้เต็มที่เต็มตาแล้วบอกเราด้วยว่าเห็นอะไร
เห็นน้ำ น้ำมนต์ เห็นน้ำตา เทียน เห็น เห็นพระพุทธรูป อ่าอ่าอ่า
ช่างมันดูไม่ออกไม่เป็นไรเพราะดิฉันไปถามชาวบ้านแถวนั้นแล้ว
เขาบอกมาว่าเห็นเลขด้วยบอกเลขนิดนึงก็แล้วกันที่ชาวบ้านเขาเห็นนะคุณผู้ชม
เขาบอกว่า บอกละนิดเดียว คือมันก็นิดเดียวไปฟังไม่รู้เรื่อง
ชาวบ้านเขาบอกว่าเห็นแค่นี้ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
แต่ก็อย่าลืมนะคุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
เรื่องแบบนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เราไปถามชาวบ้านมาเราไม่ได้บอกว่าเห็นสามหก
ใช้วิจารณญาณในการรับชมย้ำกันอีกทีกับข่าวแบบนี้นะครับ